ใช่ครับโอ้โหวันนี้ดีใจได้ขออนุญาตชนแก้วกาแฟ

ท่านนายกเทศมนตรีนะคะ
เสน่ห์เมืองยะโสธรมีอะไรน่าสนใจอีกมากมายครับท่านผู้ว่าครับ
เมื่อกี้พูดถึงประเพณีบุญบั้งไฟไปแล้วนะครับ
อันนี้ ในทุกปีเนี่ยกลางเดือนพฤษภาคมนะ

ซึ่งปีนี้ตรงกับวันตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสาม ถึงวันอาทิตย์ที่
ห้าเนี่ย ท่านผู้ว่าเฉลยแล้วนะฮะ ใคร
ส่งไลน์มา ครับ สิบสามถึงอาทิตย์สิบห้า
เราก็จะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟยิ่งใหญ่

เรามีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่น่าท่องเที่ยวนะ ครับ

เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดยโสธร ครับ
ตั้งอยู่ริมลำน้ำทวนนะน้ำมีเต็มตลอดทั้งปีนะครับ

จะมีอาคารที่มีหนึ่งเดียวในโลกเรียกว่า
อาคารพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก อืม
คุณสุรคุณรู้ไหมพยานฆ่าคืออะไร ผมเห็น

อันนี้มีความเกี่ยวข้องกับตำนานของที่มาของบุญบ้างไฟ

ซึ่งเล่าสั้นก็คือ
โลกมนุษย์เนี่ยแห้งแล้งนะครับเพราะว่าพญาแถนไม่ปล่อยน้ำฝนลงมา
พญาคันคากกับพญานาคก็เลยนำทัพขึ้นไปสู้รบกับพญาแถน ที่บนสวรรค์ ชนะอ๋อ ครับ
ชนะก็มีข้อตกลงว่านะต่อไปเนี่ยพญาแถนต้องให้ฝนลงมา
โดยให้มนุษย์ จุดบั้งไฟขึ้นไป ครับ
นี่คือที่มาของตำนานบุญบั้งไฟ ของ ของยโสธร นะฮะ ที่เราจะจัดกันเนี่ยนะฮะบุญบั้งไฟ เอ อนะครับ

ถ้ามายโสธรไม่ไปที่นี่ถือว่าไม่ถึง

อันนึงเนี่ยเขาบอกว่ามายโสเนี่ยต้องกินข้าวอย่าให้เกินเที่ยง
นะเพราะว่าไม่งั้นคนยโสจะเนี่ยโมโห
ว่ามีธาตุของก็น้อยที่เราได้ดูหนัง

จัดวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคมงานใหญ่ท่านนายกเทศครับ
บุญบ้างไฟมีความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็พร้อมเต็มที่ฮะ คือของเราเนี่ย ครับ
จัดงานประเพณีบุญบ้างไฟยิ่งใหญ่ทุกปี
เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเราจะพร้อมมาก
ไม่ว่าจะเป็น เรื่องสถานที่พักโรงแรมนะครับ
แล้วก็คณะบ้างไฟที่เตรียมงานกันเป็นปี

เขาบอกว่าช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟคนจะหายหมดเลย
แล้วก็จะเตรียมตัวเฉพาะสามวันนี้เพื่อสามวันนี้
พูดถึงเรื่องอาหารการกินตลาดสดเทศบาลหนึ่ง
แล้วก็คนที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัดคะ
คือเรื่องสุขอนามัยของอาหาร
เราก็ขอความร่วมมือกับทางสาธารณสุขจังหวัด
ทีนี้ตลาดแห่งนี้นี่ทั้งหมดมี หนึ่งพันสองร้อย กว่าแท่น
ซึ่งปกติเราก็มีผู้คนทั้งผู้ขายผู้ซื้อเนี่ย
ก็ประมาณเกือบ สองสามพัน คนต่อวัน
ทีนี้ก่อนวันที่ จะมีงานบ้างไฟเนี่ย
พี่น้องประชาชนเนี่ย รู้ว่าแม่ค้าพ่อขายก็ต้องเข้าร่วมพิธี
ร่วมขบวนกับกับบั้งไฟ
ก็ซื้อตุ่น สองสามวัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่
จะไม่ค่อยมีแม่ค้ามาขายเพราะว่าไปร่วมขบวนหมด
ครับแต่ยังไงก็ดูแลนักท่องเที่ยวกันเต็มที่
แต่ละปีเอาเป็นว่าที่พัก ในจังหวัดยโสธรเนี่ย เต็ม

โดยเฉพาะพวกที่ชอบเอ่อนอนเต็นท์นอน นอนวัดได้เนี่ย อ่าฮะ

ถ้ามาแล้วเนี่ย หาที่พักไม่ได้เราจะมีศูนย์บริการ
ก็ใช้ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดยโสธร

จะอำนวยความสะดวกว่าไปหาที่พักไม่ได้
หาร้านร้านรับประทานอาหารไม่ได้ก็จะมีคนให้ข้อมูลแนะนำ
ท่านผู้ว่าครับท้ายสุดต้องพูดคุยกันตรงโต๊ะชากาแฟตรงนี้
อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวยะโสธรยังไงบ้างฮะ
ครับหลายคนอาจจะไม่เคยมายโสธรนะครับ

แต่ผมอยากจะเรียนว่าถ้าท่านได้ลองมาจังหวัดยโสธรสักครั้งเนี่ย
มาสัมผัสชีวิตที่เรียบง่ายสงบงามของจังหวัดยโสธรนะ
ร่ำรวยไปด้วยวัฒนธรรมประเพณีหลากหลายนะครับ
มาเลือกชมมาเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ
แล้วผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความประทับใจกลับไปทุกคนนะ

เรียกว่าเมืองเล็กๆที่สวยงาม
สวยงามอบอุ่นและคนยะโสธรใจดีทุกคน
โอกาสที่ขอบคุณท่านผู้ว่ากับท่านนายกเทศด้วยครับ
ขอบคุณครับ เพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรม ขอบคุณนะคะ
อีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลแน่นอน

เพื่อให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญด้วย

ร่วมกับประชาชนในการตักบาทเลยนะฮะ

เช้าแบบนี้เราต้องทำบุญกันใช่ไหมท่านผู้ว่า

ครับ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรย้อนยุค
ที่ บ้านสิงท่าที่เอ่อคุณ ดาวไป เที่ยวมาฮิปสเตอร์เมื่อกี้ ครับ ค่ะ ทุกๆวันศุกร์
ดาวไปเชิญท่านผู้ว่าก่อนเลยครับเชิญครับ
พระท่านนอนแล้วนะฮะ

วัฒนธรรมดีของคนไทยทุกคนนะครับ
ตื่นเช้ามาทำบุญตักบาทกันนะครับ
ก็คุณผู้ชมครับที่รับชมอยู่ตอนนี้
เรารายงานสดจัดรายการสดสัญจรอยู่ที่ยะโสธร

ที่บริเวณด้านข้างตลาดสดเทศบาลหนึ่ง
จังหวัดยโสธรหรือว่าชื่อเล่นของเขาก็คือตลาดใหม่นั่นเองนะ คะใช่นะครับ
ท่านนายกเทศมนตรีบอกว่ายืนยันแน่สำหรับความพร้อมที่ตลาดแห่ง นี้ โอ้

คุณผู้ชมก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะฮะ
เรายังคงอบอุ่นอยู่ในเช้าสดใส
กับการมาเยือนที่ยะโสธรแห่งนี้
และคุณผู้ชมที่ตอบคำถามมาถูกนะฮะว่างานบุญบ้างไฟงานใหญ่
ยโสธรจัดขึ้นวันไหนก็คำ ตอบก็ คือวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้าพฤษภาคม่ นี้นะฮะสามวันสามวัน ใช
ก็รับผ้าทอมือไปเลยนะครับ
เป็นผ้าทอมือนะคะ จาก อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะคะ ส่วนวันนี้เราลาไปด้วยบรรยากาศบุญบุญอิ่มอกอิ่มใจแบบนี้กับเช้าสดใส แต่ว่าพรุ่งนี้ไปเจอกันที่กรุงเทพกันต่อนะคะตีห้าตรงนะคะ ครับ ช่วงนี้คุณเขม
สอนคุณอรัชพรรออยู่ในห้องส่งแล้ว
นะครับขออนุญาตทำบุญด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ